คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะอาการป่วยที่เป็นข่าวโอ้โหหลายคนตกตกใจค่ะ
คุณฟิล์มรัฐภูมินะคะก่อนหน้านี้มีข่าวลือย้ำว่าข่าวลือนะคะว่าเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าป่วยเป็นลิ้นหัวใจรั่วระยะที่สี่ค่ะ
ล่าสุดนะคะเราได้เจอตัวเป็นค่ะเจ้าตัวบอกว่าผมยังไม่ตายนะครับพี่
ยังอยู่ดีเลยค่ะมาบวงสวงละครเรื่องใหม่นะคะพร้อมเปิดใจบอกว่า
ส่วนตัวมองในแง่ดีนะคะว่าข่าวตายอาจจะช่วยต่ออายุค่ะ
แล้วก็ส่งผลให้การผ่าตัดลิ้นหัวใจในวันที่ เก้า สิงหาคม นี่รู้ล่วงไปได้ค่ะ
คุณฟิล์มบอกนะคะว่าโรคที่เป็นเนี่ยคือน่ากลัวมากอาจจะวูบแล้วก็หมดลมหายใจ
เราพูดตรงก็คือสามารถเสียชีวิตตอนไหนก็ได้

ที่ผ่านมานะคะก็เลยต้องไปทำพินัยกรรมค่ะยกทรัพย์สินต่างเอาไว้ให้ครอบครัวหมดแล้วค่ะ
ส่วนการผ่าตัดนั้นนะคะจะใช้เวลาทั้งหมดสี่ชั่วโมงค่ะ
ผลก็ลุ้น ห้าสิบห้าสิบ แต่ตัวฟิล์มเชื่อมือหมอนะคะ
ค่าใช้จ่ายโอ้โหคุณผู้ชมฟังแล้วอึ้งเลย

ก่อนผ่าตัดฟิล์มบอกว่าก็ไม่ได้ไปบนบานสารกล่าวที่ไหนนะคะ
แต่จะขอกราบเท้ากับเท้าพ่อแม่ก่อนไปโรงพยาบาล
ส่วนแฟนสาวตัวจริงนะคะก็คอยให้กำลังใจเสมอเลยค่ะ
ผมเลื่อนผ่าตัดจากเมษา มาเป็นวันที่แปดสิงหาครับ

ตัวผมเองผมก็ไม่เคยผ่าตัดมาก่อนแม้แต่แผลเล็กยังไม่เคยเลย

ใช่ครับก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าพอเราหลับไปอย่างนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เอาว่าตัวเองก็ทำใจแหละแต่ว่ามันก็เป็นยากแต่หมอเขาบอกว่ามันก็จะมี
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หวานใจว่าไงบ้างคะแบบเราจะต้องแบบเคสใหญ่ขนาดนี้
คือจริงทุกคนก็กังวลหมดแหละครับครับกังวลหมดว่าว่าจะแบบยังไง
แต่ผมก็เราคงไม่ใช่เป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คือความผิดพลาด
แต่กล่าวว่าก่อนที่จะไปที่โรงพยาบาลเนี่ยจะจะกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ก่อนอะไรเงี้ย
แล้วคงบอกเขาว่าแบบเออเดี๋ยวฟิล์มผ่าตัดใหญ่นะอะไรอย่างนี้คงไม่มีอะไรที่จะดีเท่านี้แล้ว
ก็พ่อแม่เนี่ยนะเนาะสำคัญสุดพระในบ้าน อืม นะคะ เป็นพระใน บ้านอืมนะคะ ได้ข่าวป่วยๆอย่างนี้มีแฟนนอกในหรือในวงการนะ อ๋อเออนะคะอะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณฟิล์มรัฐภูมินะคะ อ่านอกวงการค่ะแต่ ไม่ได้เปิดตัวไง อืม